ใต้สิคะต้องระมัดระวังเรื่องของฝนอย่างต่อเนื่อง
ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วลากยาวถึงวันนี้
และจะไปอีกค่ะสองวันจนถึงสุดสัปดาห์นะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะเกิดจากหย่อมฝนกำลังแรงเห็นไหมคะ
แดงจุดแดงค่ะนี่คือห่อมฝนกำลังแรงนะคะ
ประกอบกับลมฝนประจำฤดูค่ะพัดมาช่วงนี้กำลังแรงด้วยนะคะ
บวกกันแบบนี้ทำให้ภาคใต้ค่ะฝนค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ
แต่บริเวณรัศมีรอบของเขานี่แหละค่ะ
ทำให้ประเทศไทยไล่มาตั้งแต่ตอนกลางนะคะภาคใต้ตอนกลางนะคะ
นครศรีธรรมราชยาวจนมาถึงนราธิวาส
ฝนตกต่อเนื่องและนี่คือลักษณะของฝน
เกิดขึ้นตลอดทั้งวันค่ะหนักเบาสลับกันไป
และจะยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์
พอฝนตกหนักต่อเนื่องแบบนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือ
คลื่นสูงเน้นเน้นที่อ่าวไทยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะบริเวณที่เป็นสีน้ำเงินนี่คือ
คลื่นสูงประมาณสามเมตรเพราะจุดนี้เขามีฝนตกลงมาด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อุณหภูมิเนี่ยโอ้โหก็อุ่นขึ้นทั่วประเทศนะคะ
แต่ทีนี้ภาคใต้ภาคใต้เนี่ยอุณหภูมิก็ยังคงเพิ่มขึ้น
รวมถึงยังมีฝนด้วยแต่ทีนี้พายุค่ะ
ตรวจสอบนิดนึงหลายคนถามว่าพายุราอีมาไหม

เขาเกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์

ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะส่งผลดีต่างหาก
พอเขาขึ้นไปถึงจีนเขาดึงค่ะ

วู้แบบนี้และดึงลมหนาวค่ะ
ลมหนาวจะมีกำลังแรงขึ้น
และจะพัดเข้าสู่ประเทศไทยประมาณสัปดาห์หน้า เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวเนี่ยซื้อมาเนี่ยเตรียมไว้นะคะ
แล้วเดี๋ยวจะได้ใส่นะคะ

ทีนี้ภาคเหนือค่ะภาคเหนือยังเป็นจุดที่
ยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้า
จนถึงหนาวในช่วงค่ำ

พยาวนี่อุณหภูมิประมาณ สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ชาวบ้านนอกจากสวมใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
ก่อไฟผิงคลายหนาวกันนะคะ

หมอกจัดกว่าพยาวอีกค่ะ
ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่เกินห้าสิบเมตร
เขาบอกว่าใครที่ไปเที่ยวมองไม่เห็นฝั่งลาวนะคะ
เรือที่วิ่งในแม่น้ำโขงช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ

พระธาตุพุทธนิมิตเจดีวัดพระธาตุผาเงาค่ะ
เขาบอกว่าพระธาตุไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ

เมฆเป็นปุ๋ยนุ่นเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยค่ะ
อุ้ยอะคุณคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมมีเวลานะ หนึ่งถึงสอง สาม วันเนี่ย

เพราะฉะนั้นใครที่ไปซื้อเสื้อกระหนาวมือสองมาแบบนี้ซักทำความสะอาดหน่อยนะคะวิธีการซัก
น้ำยาซักฟอกขาวนี่แหละค่ะ
ผสมน้ำกันเลยนะแช่ไว้สิบห้านาทีนะ
แล้วค่อยซักผงซักฟอกตามอีกทีนึง
เพราะถ้าคุณไม่ซักเดี๋ยวมันจะมีเชื้อโรคมา
หรือว่ามีเห็บหมัดมีไรมาด้วยนะต้องระมัดระวัง